มาดูเกาะกลางถนนตรงนี้หน่อย
เขาบอกว่าอาจจะใหญ่มหือมาที่สุดในประเทศไทย
คุณผู้ชมบอกว่าอาจจะลงไปเล่นบอลได้เป็น สองสาม สนามเลย

นี่คุณผู้ชมฮะเกาะกลางใหญ่กว่าถนน
งงครับกับการสร้างเกาะกลางแบบนี้
อันนี้เกิดขึ้นที่ไหนที่สุราธานีชาวบ้านเขาร้องเรียนมานะฮะ

เป็นคุณลุงสมพรอายุห้าสิบสี่ปี
คุณลุงบอกไอ้หนูไอ้หนูนี่ข้ามไปเกาะกลางกัน
แล้วเดี๋ยวหนูดูนะเกาะกลางใหญ่กว่าถนนอีก
ใหญ่มาก คุณผู้ชมใหญ่มากเลยทำเป็นสนามฟุตบอลได้ สองสาม สนามนะ
ใช่ค่ะพี่บุ๊คแย่งซีนถนนไปเลยอะ
ใช่ฮะนี่คุณผู้ชมฮะที่พื้นที่หมู่สองตำบลสองแพรก
อำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราธานีนะฮะ
นี่คุณลุงสมพรบอกไอ้หนูเอ้ยถนนเนี่ยแค่กี่เมตรเอง
มันช่องการจราจรแบบสองช่องการจราจรต่อฝั่งใช่ไหมก็ประมาณเจ็ดเมตรนะฮะ
เมตรคือถนนส่วนเกาะกลางกว้างเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เท่าไหร่ โอ้โหเดี๋ยวนะเหมือนถนนสองสองฝั่งมารวมกันเลยอะ สิบห้าเมตร
สร้างไปเพื่อ นี่นี่เราทำกราฟิกให้ดู
เกาะกลาง สิบห้า เมตร ส่วนถนนเนี่ยเลนละ สามจุด
คุณผู้ชมรวมถนนแค่เจ็ดเมตรเองยังไม่ถึงครึ่งของเกาะกลางเลยนะ
ฟังเสียงของลุงสมพรเขา ขัดใจหน่อย คุณลุงสมพรบอกมันขัดใจจริงๆนะฮะ
ไปมาหลายจังหวัดเหมือนกันไม่เคยเห็นเลยที่มันกว้างแบบนี้
เพิ่งมาเห็นที่นี่ที่แรกเนี่ยส่วนมากเนี่ยผมเปิดร้านอาหารอยู่
ลูกค้าที่มานั่งเนี่ย บางทีก็เป็นคนมีอายุสูงวัยพวกนี้
เขาก็บอกเขาไม่เคยเจอของทางกว้างแบบนี้ เพิ่งมาเห็นที่นี้ที่แรกเนี่ย
เกาะกลางกว้างแต่ถนนทั้งสองฝั่งนี้แคบ
รถวิ่งได้สองสองเลนและอีกอย่างแถวนี้เป็นร้านค้า
เวลารถจอดจะซื้อของซื้ออะไรเนี่ยมันมีปัญหามากเลยเนี่ย
เขาบอกเกาะกลางมันกว้างเกินไปจนบีบถนนซะแคบเลยนะฮะ
อันนี้สองฝั่งรถที่จอดข้างทางจอดไม่ได้แล้วนะ

เออนะฮะหรือรถที่จะออกมาจากซอยเลี้ยวออกมาเอ้ามาเจอเกาะกลางแล้ว
มันเลี้ยวยากมันเลี้ยวลำบากนะฮะไม่รู้ว่าทำไว้เพื่ออะไรนะฮะ
แล้วตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนด้วยนะฮะทีนี้เพื่อให้หายคล่องใจ
เวียงสะนะฮะท่านก็อธิบายให้ฟังแบบนี้
บอกว่าจุดตรงนี้มันเป็นทางพิเศษ
ความพิเศษของทางตัวนี้คืออะไรคุณเห็นเนินรู้ไหมไกลนู้น
พอลงเนินมาปุ๊บมันเป็นทางลาดชัน
ลงมาย่านชุมชนทันที
ดังนั้นต้องออกแบบจุดกลับรถให้ปลอดภัย
ลักษณะความพิเศษของที่นี่คือ
เส้นทางนี้มีรถบรรทุกทางการเกษตรมาก
เวลาลงจากเนินสู่ชุมชนมักจะใช้ความเร็วสูง
ดังนั้นการก่อสร้างจุดกลับรถใหญ่

ของรถที่วิ่งลงมาจากเนินด้วยความเร็ว

เป็นชะลอความเร็วได้คุณ
คือรถใหญ่ลงมาจากเนินเห็นแล้วล่ะว่า เกาะกลางใหญ่ก็ต้องชะลอนิดนึง
แล้วอีกอย่างประโยชน์ที่สองก็คือการตีโค้งของรถใหญ่
คุณเคยเห็นอุบัติเหตุบ่อยไหมเวลารถใหญ่จะตีโค้งกลับรถเนี่ย
มันต้องกี่เลนเข้าไปแล้วมันขวางสองสามเลน
ดังนั้นถ้าเกาะกลางใหญ่เอาคุณตีโค้งได้เลยง่าย
และเป็นทัศนวิสัยที่ทำให้คุณเห็นรถคันอื่น
ส่วนรถคันอื่นก็เห็นรถบรรทุกเหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะเล็กอย่างหนึ่งประโยชน์ที่สาม
เนื่องจากอนาคตจะมีการขยายเป็นหกช่องจราจร
ดังนั้นจึงสามารถใช้พื้นที่เกาะกลางนี่แหละ
เป็นตัวขยายถนนได้จ้า
อีกประโยชน์หนึ่งการก่อสร้างดังกล่าวสามารถจับรูปแบบสาธารณูปโภค
ให้อยู่ในตำแหน่งตามกฎหมายกำหนดได้
หากมีการก่อสร้างใดจะไม่มีผลกระทบต่อสาธารณูปโภคดังกล่าวด้วย
คือบางอย่างนะผมก็ฟังศัพท์ของทางหลวง
เขาไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าจะออกแบบเป็นแบบไหนฮะ
แต่ถ้าประโยชน์ต่อการกลับรถของรถใหญ่อันนี้เข้าใจได้
รถใหญ่จะได้ไม่ต้องตีวงขวางถนนจะได้ตีวงตามเกาะกลางที่มันกว้างเลย
เขาคงเล็งเห็นแล้วล่ะว่าเส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางพิเศษนะคุณ
แต่ว่าเรื่องวิสัยทัศน์การมองเห็นเวลาขับมานี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ

เขาบอกเป็นไปตามมาตรฐานการสร้างถนนนะ
ตัวถนนแต่ละเลนกว้างสามเมตรห้าสิบมาตรฐาน
แล้วก็เป็นสองเลนแล้วก็มีไหลทางอีกสองเมตรห้าสิบนะฮะ
ส่วนเกาะกลางเอาไว้ใช้ประโยชน์หรือยังประโยชน์อื่นอีก
เส้นทางพิเศษเกาะกลางก็พิเศษเหมือนกัน
อย่าลงไปเตะบอลไปเล่นบอลกันที่เกาะกลางนะฮะ